จะพาไปดูวิธีการทำบั้งไฟ
บางคนเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของบ้างไฟเขาทำกันยังไง

วิธีการทำบ้างไฟ
หนองแก้วอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด อ่า
ทั้งผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอโอ้โหมากันเพียบแหละครับ
พาชาวบ้านไปชาวบ้านหนองแก้วจำนวนมากนะฮะ
ก็มารวมตัวกันที่วัดคึกคักเลยร่วมแรงร่วมใจโอ้โหนี่
ปะอะไรลงไปนะดำเต็มหน้าเลย คือเขามาทำบั้งไฟโบราณ
เพื่อเตรียมสืบสารงานประเพณีบุญบ้างไฟฮะคือวิธีการของเขานะยังไง
เดี๋ยวผมไปดูกันทีละขั้นทีละตอนเลยนะครับ วิธีการและขั้นตอนในการทำบั้งไฟโบราณ
เริ่มต้นคนเท่าคนแก่นะเขาจะทำพิธีบวงสวงก่อน
อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก่อนที่จะออกไปหาลำไม้ไผ่คือบวงสวงแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เจอเถอะขอให้เจอลำไผ่ที่เหมาะสมจะมาทำบ้างไฟในปีนี้
โอ้โหคัดเลือกตั้งแต่ลำไผ่เลยทีเดียว ลำไผ่มันต้องเป็นยังไงอะครับ
ลักษณะคือ ตรงเลย ตรงแบบว่า ลำบ้องสวยๆงามๆเลย
มีโค้งไม่มีคดเลยทีเดียว แต่ ลำไผ่มันจะตรงเต็มที่ได้แค่ไหนเชียว
เขาก็ต้องใช้ไฟเนี่ยนะครับใช้ไฟเนี่ยอ่อนๆมันลนเพื่อดัดมันให้ตรงอีกครั้งหนึ่ง
เสร็จป๊าบขั้นตอนสำคัญคือการตำบ้างไฟ
นำดินประสิวไปคั่วในกระทะให้ร้อนพอเกลียมแล้วก็กินอร่อยได้เลย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
ไม่ได้คั่วอย่างนั้นจะบ้าเหรอ นะคะ
ไปคั่วเฉยไปคั่วในกระทะตั้งไฟจนดำนะแล้วก็มาตำกระทาน
ทำตำกับถ่านไม้สีดำผสมกับกรรมฐานมันเป็นสูตรผสมของเขา
ทำผิดสูตรบ้างไฟแตกนะฮะมันต้องมีความชำนาญนะครับ
ทำให้ถูกสูตรแบบโบราณของเขาแล้วเมื่อตอกดินปืนลงในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้เรียบร้อย
ก็จะถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ในกระบวนการทำบั้งไฟ แทงรูฮะ นั่นก็คือ
การแทงรูหรือว่าการเอารูบ้างไฟ ซึ่งต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญประจำหมู่บ้านนะ
จะสามารถแทงเจ้ารูนี้ได้ซึ่งบ้างไฟจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
จะสูงหรือไม่สูงมันอยู่ที่ขั้นตอนของการเอารูบ้างไฟนี่แหละครับ
ซึ่งโบราณเขาเจาะตรงหัวเอาไว้ เพื่อที่จะจุดบ้างไฟ
ไฟเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะทำให้บ้างไฟเนี่ยมันหมุนมันพุ่งขึ้นไป
ทะยานขึ้นไปสู่ฟ้านั่นเองนะครับ ทำเสร็จแล้วทำไงอะ
แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะแต่งกาย
ชุดประจำถิ่นที่สวยงามร่ายรำไปกับเสียงเพลงเสียงดนตรี
สร้างสีสันอย่างมากเอ้าผมบอกแบบนี้แล้วกันเผื่อใครจะไปเที่ยว
สืบสารประเพณีโบราณแบบนี้นะครับก็ไปกันได้ สองถึงสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ
นี่เป็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างภาพบรรยากาศของงานว่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้
เอามาให้ดูกันเฉยเรียกน้ำย่อยก่อน
ขนาดน้ำย่อยนะคะคุณยังทำให้กระเพาะดิฉันนี่ร้องปั่นป่วน
ไม่ได้หิวแต่กำลังจะบอกว่ามันน่าดูน่าไปจริง
ช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะเป็นช่วงของงานประเพณี
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปศรีสะเกดช่วงนี้มีงานเหมือนกันนะ
เทศกาลดอกลำดวนบานไปดูได้งานเป็นงานประจำปี
ดอกลำดวนกำลังบานหอมเลยแล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงคับข้าง
คนศรีสะเกด มีอะไรจะ ฝากถึงคนศรีสะเกษไหม? อยาก จะบอก